คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่คนทำความดีกันหน่อย
กำลังขาขึ้นเลยน้องการทัศนะนะฮะ
ถาหลวงพ่อกลวยเนี่ยเป่าผู้กันหลงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไปแล้ว
งานเยอะงานปังเรื่องงานเราไม่ติดน้องแล้ว

แต่ว่าล่าสุดคุณขาเขาบอกคนดังมันจะมีมารพจน

น้องเนี่ยอัดคลิปเอาข้าวไปให้พี่ที่แบบว่าคนเร่ร่อนนะ

แล้วก็นำเงินไปให้นักร้องเปิดหมวกอะไรอย่างนี้
โดนดราม่านักร้องสร้างภาพ
แล้วก็มีคนทักมาขอเงินการเนี่ย

งานนี้ถึงแม้จะโดนดราม่าหนัก
แต่ว่าการทัศนะบอกไม่สนเพราะว่าเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ยืนยันนะพวกที่มาอินบล็อกอินบล็อกขอเงินเนี่ย

เขาอยากจะช่วยเหลือตามความที่ว่าเออเห็นสมควร

ไปฟังเสียงน้องการทัศนะพูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ น่าจะเป็นเรื่องปกติแหละนะครับเพราะว่าเวลาผมแบบทำอะไรประเภทแบบนี้ก็จะมีคนมามาพูดเหมือนเดิมแต่ว่าผมยังมีเจตนาที่ดีเสมอครับแต่ผมก็จะบอกเสมอว่าผมผมไม่ได้ให้แบบโอนตังค์ให้นะคือใน
สิ่งที่ผมช่วยเนี่ยผมช่วยได้เท่าที่ผมช่วย สมมุติว่าผมเดินไปแล้วก็มีโอกาสเนี้ยครับไปเจอแบบคนตาบอดร้องเพลงอยู่คนเปิดหมวกว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยเปิดหมวกเหมือนกันแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ตังค์ เอออารมณ์ประมาณนี้ผมก็เลยเห็นใจ ถ้าเราสมมติว่าเราสามารถช่วยเขาได้ในการที่ผ่านการร้องเพลงของเราเนี่ย
ก็ผมจะช่วยเป็นในทางทิศนั้นมากกว่า